นับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ

สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่

เอาละกลับมาเจอกันวันพระใหญ่

เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องดีนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎานะครับ
กิจกรรมความดีด้วยหัวใจถวายรัชกาลที่สิบนะครับ
รวมพลังร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลครั้งนี้
เริ่มต้นนะครับเมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาครับคุณผู้ชมครับ

ชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
เป็นประธานพิธีทางศาสนามหามงคลห้าศาสนานะครับ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักพักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
บำเพ็ญความดีถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ
ต่อมานะครับเวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ผลเอกประยุทธ์นะครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจที่เวทีหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ก่อนปล่อยขบวนรถยนต์และปล่อยขบวนจิตอาสา
เพื่อทำกิจกรรมปลูกต้นรวงพึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบที่ข้างศาลพระภูมิและสารตายาย
ปลูกต้นทองอุไลนะครับที่บริเวณริมคลองเปรมประชากร
ฉีดน้ำล้างถนนและทางเท้าบริเวณหน้าธรรมเนียบนะครับ
ทาสีสะพานอรไทยและเสาไฟ
ขณะที่จิตอาสาพากันตัดแต่งกิ่งไม้
ทางท่านนายกเองนะครับก็เดินแจกอาหารนะครับ
แล้วก็น้ำให้กับนักเรียนจิตอาสาที่โรงเรียนราชวินิตนะครับ
ที่เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ถนนพระรามห้าถึงสะพานชมัยมรุเชษนะครับ
ถนนพิศนุโลกและริมคลองข้างโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ
นี่นะฮะก็เป็นกิจกรรมเมื่อวานนี้นะครับ
นี่นะฮะก็ได้มีการเดินแจกนะฮะของนะครับให้กับทางน้องๆที่ราชวินิตนะครับ
นี่นะฮะท่านนายกก็ได้มีการมาพูดคุยนะฮะ
แล้วก็ทำกิจกรรมต่างนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เป็นกิจกรรมความดีด้วยหัวใจถวายรัชกาลที่สิบนะครับ
เป็นกิจกรรมจิตอาสาเรียกว่าเราทำความดีด้วยหัวใจ

นี่นะฮะก็กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่คนไทยร่วมใจกันทำ
อะพูดไปพูดมา อีกหนึ่งเรื่อง ครับ

ร่างทรงมันไม่จบมีอาทิตย์ไหนคุณไม่ต้องอ่านข่าวร่างทรงกันบ้าง
เมื่อวานนี้เกิดที่จังหวัดฉะเชิงเซาแปดริ้วเนี่ยแหละฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารชุดรักษาความสงบเรียบร้อย
กองพลทหารราบที่สิบเอ็ดเนี่ยคราวนี้บุกตรวจสอบเลย
ตำหนักพระแม่ศรีอุมาเทวีแปดริ้ว

หรือมาตาพิชานันกระจกส่องกรรม
กระจกส่องกรรม ส่องกรรมเออเหมือนทุกวันนี้ถ้าเธอดูกระจกส่องกรรมเธอจะรู้ว่าความอำมหิตของเธอเนี่ยขนาด
ไหนนี่แต่งตัวอย่างนี้คอสตูมนางแน่นคอสตูมนางแน่น นะฮะ ผมเคยเจอเขาแล้ว
คือบุกตรวจเลยครับตำหนักนี้
หลังจากมีการโฆษณาผ่านสื่อสังคมออนไลน์

อยู่ที่ตำบลโสธรอำเภอเมืองเลยคุณ

ก็นางสาวพิชานันอายุเพิ่งสามสิบแปดเอง
เป็นผู้ที่อยู่ในภาพปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์เฟซบุ๊ก

เครื่องประดับของนางเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับร่างทรงคนทรงเจ้าเนี่ยแหละ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยขอเข้าทำการตรวจสอบภายในตำหนัก

แล้วก็ได้เชิญร่างทรงเนี่ยคือคุณพิชานันเนี่ย

นั่งนั่งเห็นไหมล่ะ ก็แล้วนางเต้นเนี่ยนะฉันเคย

แล้วเธอไปเข้าทรงเนี่ยเธอได้เข้าซ่าซองมากกว่าเงินเดือนเธออีกนะ
เพราะหล่อนทำการแสดงเก่งกว่าแม่

คือความผิดของนางเนี่ยยังไม่มีความผิดหรอก
แต่ที่จะต้องบุกตำหนักเนี่ย

แต่สามารถกระทำได้แต่ต้องอยู่

การนำภาพมาโฆษณาชวนเชื่อแสดงปฏิหาร
หรือสามารถมีพลังวิเศษ
พลังวิเศษนั่นแหละทางเจ้าหน้าที่ก็บอกหยุดเถอะ

เพราะว่าเป็นการสร้างความงมงาย
มีลักษณะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
ทั้งนี้นะฮะได้สั่งดำเนินการปลดภาพ

หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาชนหลงเชื่อ

ว่าร่างทรงเนี่ยนางก็แปลก

คือนางมีสองบุคลิกนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีอุ้ย อันนั้นอันนั้นร่างทรงหรือคุณ ดีมันก็ต้อง
ดีมันก็ต้องข้ามกับร้ายสิแล้วเดี๋ยวดีเดี๋ยว ไบโพล่าเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย
ชาวบ้านก็บอกไม่ได้เชื่อแต่ก็กลับกลายเป็นกลัวนางมากกว่า
กลัวนางเพราะว่าโอ้โหแบบเดี๋ยวอารมณ์นางแปรปรวนพอตัว
ไม่อยากเข้าไปยุ่งอะเรื่องนะฮะคุณหนุ่มเคยไปส่องกระจกส่องกรรมมาหรือยัง
เป็นคนสาวหน่อยใช่ป่ะ เป็นพระแม่กาหรือสักอะไรสักอย่างเนี่ย
เอานมเนี่ยมาลาดมาลาด

โจ๊ก เออใช่ใช่แล้วจะร้อง อะไรอย่างเงี้ยจริง

อย่างนี้ นางมีเสียงเอฟเฟคเหรอ?
อย่างเธอเธอไม่มีสิทธิ์พูดกับว่าตกใจเพราะจิตใจเธอ
หยาบกล้านจนกว่าจะตกใจอะไรแล้วกันชัย
ถบปากไงเออ

สมมุติเข้าทรงลักษณะของเขาเป็นยังไงที่เธอเป็น เอฟ ซี เขาอะ

ต้องโยกต้องโยก เร็ว ไม่ต้องกลัวมันไม่มี
นางไม่เข้าอย่างนั้น อย่างนั้น ไม่ลบหลู่ เขาก็จะอย่างนี้ก่อน แล้วไง แล้วตา
เออนะ
แต่ว่าแต่ว่าผมเคยถามเขานะ
ว่าเอ๊ะแล้วภาษาเทพเนี่ยถ้าเกิดเทพหิวข้าวเนี่ยเทพจะพูดว่าอะไร

ทำไมเธอไม่เอากระจกส่องกำนางมาถ่ายหน่อย

กระจกแอนนาซุยนะเมื่อกี้ฉันแอบเห็นอยู่
อย่าไปว่านางนะเดี๋ยวนางเสกหนังควายเข้าท้องคุณนะ

เขาไม่มีแขกเขาไม่มีเสกหนังควาย
แบบว่าเทพอินเดียก็ไม่มีหนังควาย

วันนี้ทุกวันยังรู้จักศิวลึงอยู่ไหม?

นี่จากเทพแล้วมาถึงเรื่องนี้ได้ไง

ผิดที่นำเข้าไง นำเข้าไม่ นำเข้าใช่ไหมคะ

นะ โอ้แล้วจะส่งให้ฉันไม่ใช่ไหมอะ ผมไม่ได้ส่งให้คุณ
อานนท์ ผมไม่เคยผมไม่ได้ดูเลย นั่นไง พอกันเลยพวกแก

อ่ายี่สิบหกแต่ตอนนี้ไม่รู้จะมีหรือไม่มีแล้วนะ
อ้าวเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปเดี๋ยวข่าวต่อไปนะ

เออตายเด็ดนะยะคนเรานี่นะ

ก็ตอนนี้เนี่ยที่สปลาวก็

เขาเรียกว่าเขื่อนแตกก็ท่วมกันไปหมดเลย

เขตอำเภอจังหวัดนั้นเลยทีเดียวนะคะ
แต่อันนี้นี่เหตุเกิดที่นี่ค่ะ

นะคะก็เป็นข่าวต่างประเทศนะ

ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเมื่อวันพฤหัสที่

คะนองอย่างหนักเลยนะฮะเพียงแค่

หลังจากที่เกิดเหตุไฟไหม้ป่า
ครั้งเลวร้ายในรอบสิบปี

เราได้ทราบข่าวแล้วว่ามี

ของกรุงเอเทนก็เป็นเหตุทำให้มีผู้
ผู้เสียชีวิตเยอะมากเลยถึง

ถึงสองร้อย คนเลยทีเดียวนะคะข่าว
ก็แจ้งว่ากระแสน้ำอย่างที่คุณเห็นในภาพนะตอนนี้
เชี่ยวมากนะฝนตกหนักเนี่ย
จนทำให้ถนนทางตอนเหนือของกรุงเอเทนถูกน้ำท่วม
รถยนต์เนี่ยจำนวนมากเห็นไหม

ก็น้ำท่วมสูงเกือบทั้งคันกันเลยทีเดียว
น้ำท่วมฉับพลันหลังจากที่ฝนตกหนัก
ก็ได้เปลี่ยนถนนหลายสาย
ในกรุงเอเทนกลายเป็นลำคลองกันเลย
แล้วก็น้ำขุ่นมากนะฮะปนโคลนนะฮะไหลบาดท่วมถนนนะพัดพา
รถยนต์แล้วก็ต้นไม้เนี่ยนะคะจำนวนมากเนี่ยโค้นล้มเลยล่ะค่ะก็โชคดีนะคะ
ว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่มีรายงานมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุน้ำท่วมฉับพลัน ขณะเดียวกัน
ก็มีรายงานนะฮะข่าวคืบหน้าเนี่ยเหตุการณ์วิปโยคมากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของไฟไหม้ป่านะซึ่งบางครั้ง อะไร เจอต่อผมฟังอยู่ฮะตื่นเต้น ก็มันเพิ่งไฟไหม้ป่าอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ซึ่งเป็นครั้งใหญ่มากในกริสเลยนะฮะ
ซึ่งเป็นแคว้นอยู่ตรงแอตติกาในกรุงเอเทนนี่แหละค่ะ
ก็อยู่ในกรุงเอเทนเลยนะครับ

นวลตากอากาศริมทะเลค่ะ

มีผู้คนโดนเผาทั้งเป็นเสียชีวิตในบ้าน
แล้วก็รถยนต์จำนวนมากเลยนะคะ
เนื่องจากหนีไฟไม่ทันกันเลยนะฮะ
รัฐมนตรีกระทรวงคุ้มครองพลเรือนของกรีซนี่นะคะ
เขาก็ระบุว่าต้นเหตุเนี่ยนะ

จงใจให้เกิดไฟไหม้ป่า

แล้วก็เจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสุดคั่วนะฮะ
ซึ่งจริงเนี่ยพอตอนนี้เนี่ยมันร้อนนะ

หมาไฟลุกเหรอ ไม่หมา อุ้ยอีนี่บา

เป็นแบบว่าพายุก็เราเจอลานีย่าอยู่

อากาศมันแปรปรวนไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราถึงได้เจออะไร
เขาบอกว่าถ้าสมมุติอากาศยังเป็นอย่างนี้มีโอกาสแปรปวนอย่างนี้
วันนี้นักเขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเข้ามาประชุมกัน
ถ้าอากาศอย่างนี้เขาบอกมนุษย์เรานะอีกสี่สิบปีจะตายเร็วมาก

แล้วตอนนี้เนี่ยแต่คุณก็สบายคุณไปก่อนแล้วนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภินาทนุภิน
คืนก็จะเริ่มต้นไปประมาณเที่ยงคืน
เจนแล้วพอตีสามเนี่ยจะเต็มดวงเลย

แบบว่าเนี่ยสถานตีไล่แกออกไปจากประเทศนี้สิ อุ้ย อ้าวทำไมล่ะ มันตี ไล่ ผมทำไม ก็โบราณโบราณก็ว่างั้น เขาบอกว่าให้ตีแบบว่าเอาเขาบอกว่าให้เอาเสนียด ก็ จะไปตีทำไมเราไม่ต้องไปตี จะ บ้าเห รอก็บท อ้าวก็ โบราณ โบราณเขาทำ กัน อินเดีย ยังตีอยู่เลย
อะไรเนี่ยออกไปจากตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้เขาคลายอะไรอย่าง

ฉันก็ต้องไปอาบแสงจันทร์ยาม
วิทยาศาสตร์บ้าเลยล่ะอาบแสงจันทร์
แหมเธอจะต้องทำตามวิทยาศาสตร์
แต่ฉันก็ต้องไปอาบแสงจันทร์กูงงตรงนี้แหละ

โอเคพักพักช่วงหน้าตามหายายเก็บหน่อไม้เจอแล้ว
ใช่ไงเจอเสียงสุดหลอนเลยเดินตามหนีไป
เดี๋ยวเล่าให้ฟังโอ๊ยอีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเกิดที่กำแพงเพชร
กลับมาวิทยาศาสตร์นิดนึงนะคะ
เกิดที่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

เผื่อวันหนึ่งคุณจะเข้าป่าแล้วมีเสียงเรียกอย่างนี้บ้าง
คือนางฮัมกกตระกูลอายุของเขาเนี่ยเจ็ดสิบหกปี
ปกติของเขากิจวัตรของเขานี่ก็คือเข้าป่าไปเก็บของป่า
ไปเก็บเห็ดหาหน่อไม้ก็เข้าตอนเที่ยงเนี่ยนะฮะ
แต่ในที่สุดแล้วก็หายตัวไป
ชาวบ้านก็บอกหูพยายามออกตามหาเท่าไหร่เชื่อไหมพี่

ในที่สุดเอาในที่สุดนะเอาคนทั้งหมู่บ้านระดมกำลังกัน

มาช่วยกันหานะฮะแบ่งทีมกันค้นหาถ้ำกลางสายฝนด้วยพี่เอ้ย
จนกระทั่งหากันไปถึงห้าทุ่ม

คือห้าทุ่มชาวบ้านก็เลยบอกว่ายุติเถอะ
เพราะหาไม่เจอแล้วหนึ่งดึกแล้วก็ฝนมันตกลงมาจนแบบทุกคนเปียกปอนกันหมด
เช้าวันรุ่งขึ้นก็ค้นหากันใหม่ ก็ยังไม่เจอ เจอไหม ไม่เจออีก
ถูกต้องถูกต้องนี่หนุ่มเล่นดีแล้วหนุ่มเล่นดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะจนช่วงเช้ามืด
ญาติญาติก็ออกตามหากันอีกโดยนายพลกกตระกูลเนี่ยหลานชายของเขาเนี่ย
รอบแรกออกไปตามบริเวณที่คุณยายเขาออกไปทุกวันทุกวันเพราะเป็นกิจวัตรของเขาอยู่แล้ว
ยายว่าน่ายายน่าจะไปหาหน่อไม้ พี่เดินกันเป็นชั่วโมงหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แต่ทุกคนก็มีรางสังหรณ์ใจว่ายายจะต้องอยู่บริเวณนี้แหละ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
ไม่รู้จะทำยังไงทุกคนใช้แรงของกู้ภัยแล้วชาวบ้านแล้วอะไรก็แล้ว
ในที่สุดทุกคนบอกเอาเถอะเว้ยจุดทูบจุดเทียนขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางหน่อย อะไร
ป่าหนอกไม้ ก็เปิดทางขอขอให้เจ้าทางเนี่ยเปิด ป่าให้พบ ยายหน่อย นะฮะ เขาไป จุดธูปไหว้ตรงนี้
หลังจากนั้นก็กลับไปบริเวณที่เดินหากันสองวันนะนะ
คุณยายอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งอยู่ ถูก ยายทำอะไรอยู่ นั่งอยู่
คุยกับ ใครหรือเปล่ายายยังนั่งอยู่กับใครหรือเปล่า ยายนั่ง ตรงนั้นแหละฮะ อยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วเขาบอกว่านี่เมื่อคืนก็เดินหาตรงนี้ห้ารอบก็ไม่เจอ
เช้ามืดก็เดินอีกก็หาไม่เจอหลังจากที่จุดทูปปุ๊บ
ไปที่นั้นเจอเลยคราวนี้ยายเนี่ยนั่งเหยียดขาอยู่ในป่าข้าวโพดนะฮะ
ที่เดิมเนี่ยที่เดิมตรงที่เขาเดินหากันเป็นวันเนี่ย ยายเปีย ภาพยายมาแล้วภาพยายมา
แล้วก็เข้าไปหาหน่อไม้ตามที่ทุกคนคิดกันเลย
โดยช่วงแรกก็หาอยู่ในบริเวณป่าหลังบ้าน แล้วยังไง

เขาก็เลยเดินหนีเหมือนแบบมีคนมาเสียงอมหิตของหนุ่มอย่างนี้
เหมือนมดดำมดดำอย่างนี้ถ้ามุดเสียงหนุ่มอย่างนี้
คนก็ต้องหนีเพราะมีความอำมะนึกออกไหม

นางก็เดินหนีหนีหนีนางก็สลับ
นางบอกในระหว่างที่เดินเนี่ยนางหกล้มแบบว่าหนีจนแบบว่าอายุก็เยอะแล้วอะ
คลานบางครั้งก็ช่วงคลานด้วยเพราะกลัวมาก
จนกระทั่งนางตัวสั่นเพราะมาแอบอยู่ในป่าข้าวโพด

โดยนั่งบริเวณนั้นไม่เห็นใครมาตามหาสักคนหนึ่งเลย

แสดงว่าผีบังผีบังไว้

ฉันคิดว่าพวกเธอคงต้องพูดเรื่องนี้แน่เลยว่าผีบัง

จนรุ่งเช้าเนี่ยอยู่ดีหลังจากที่เขาบอกจุดทูป

ก็ต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาลหน่อยแล้วล่ะ

คุณฮะเสียงโทรศัพท์คุณรบกวนมาก

สรุปแล้วผีลักซ่อน
ก็ไม่รู้ว่าต้องถามผู้นักวิทยาศาสตร์ม้าก่อน

คือยายเขาเป็นคนตัวเล็กใช่ป่ะ

มา confirm มา confirm เรื่องโรงแรม

โทรอยู่นั่นน่ะเชิญครับ

คือ อย่างนี้เลยนะ เขาเดินอย่างนี้เลยนะ

ก็อยู่ในบริเวณที่นางเข้าไปบ่อยนะ

สาม เห็นไหมล่ะ

เออสองคั่วได้จริงนะ อืม

เราต้องเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนก่อนงานเริ่ม

แล้วก็เริ่ม แล้วแก้ผ้าไหมเธอ ต้องแก้ผ้าในสระว่ายน้ำไง อาบที่ไหน ที่บ้านฉันก็มีแบบว่า
เลสกว้าง ที่บ้านจะมี terrace กว้าง ได้ยินไหม ตกลงมาเหรอ
เอาสิก็มีที่กันอยู่ แล้วถ้าคนเขาเห็นล่ะ เอานะ จะไปดูไหม เอามาถึงเรื่องต่อไป
ฉันมีเทอร์เลสกว้างนาง เป็นเรื่องนี้ฮะแชทหลุดนะครับ

ไปขอฉี่คนท้องมาตรวจนะเป็นแชทหลุดออกมานะครับ

ไม่ใช่อีกเรื่องอีกเรื่องอีกรายหนึ่ง
เขาได้มีการเปิดเผยแชทของหญิงสาวคนหนึ่ง
อ้างว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าสาววิวาล่ม
ไปขอปัสสาวะของคนท้องมาตรวจ
หวังจะหยุดความเจ้าชู้ของเจ้าบ่าวของตัวเอง

เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบหก นี่แหละ

ได้มีการเปิดเผยแชทนะครับของหญิงสาวรายหนึ่ง
ที่อ้างว่าเป็นเจ้าสาวิวาล่ม
โดยแชทดังกล่าวเป็นการพูดคุยคล้ายกับว่า

แต่เพราะอยากหยุดความเจ้าชู้ของฝ่ายชาย
แต่ฝ่ายหญิงรุ่นน้องเนี่ยกลับตอบไปว่า
คนเจ้าชู้ท้องก็เอาไม่อยู่
แล้วยิ่งถ้าโดนจับได้ว่าโกหก

ถ้ายังไม่สะดวกช่วยก็ไม่เป็นไรนะ
ทั้งนี้นะฮะจากเพจได้มีการระบุข้อความในธรรมนองที่ว่า
เป็นการขอปัสสาวะของรุ่นน้องที่กำลังตั้งคัน

แล้วก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่งที่คาดการณ์ล่วงหน้าว่า
ต่อไปเนี่ยอาจจะอ้างว่า

โอ๊ยอะไรคะ

อันนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
ก็คือต้องรอให้ทางเขาออกมาพูดก่อน
เอาง่ายดีกว่าเรื่องนี้ที่เขาพูดมาเนี่ย
ก็คือเขาหมายถึงมะนาวแล้วกัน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
ชาวบ้านอะไม่มี ใดมีใครรู้จักวัน หนึ่งผู้หญิงออกมาบอกว่าเขาทำหน้าที่เจ้าสาวดีที่สุดแล้วแต่เจ้าบ่าวไม่มางานแต่งเท่านั้นแหละเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่แบบคนตามกันทั้งประเทศอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็เลยมีการขุดประวัตินี้ขึ้นมาว่าใครเป็นใครผู้หญิงเป็นยังไงผู้ชายเป็นยังไง ลามไปถึงพ่อแม่ถึงอะไรกันโอ้โหเออ กลายเป็นคนดังเออเออ วุ่นวายไปหมดตอนนี้ พี่พี่หนุ่มถ้าอย่างนี้ถ้าถ้าคนมองว่า มะนาวต้องพิสูจน์ตัวเอง
ไม่ต้องตรวจฉี่ตรวจอะไรแล้วไปตรวจเลือดเลยชั่วโมงเดียวรู้เลยว่าท้องหรือไม่ท้อง
นะฮะเพราะว่าค่ามันบอกเลยว่าท้องหรือไม่ท้อง
เอาใบมายืนยันว่าไปตรวจจริงแล้วท้องจริงก็จบถูกไหมคะ

เดี๋ยวก่อนแสดงว่าตอนที่เขาออกมาพูดเนี่ยว่าเขาท้องเนี่ยแสดงว่าเขาก็ยังไม่ได้ไปตรวจใช่ไหม
เขาอ้าง เขาไปตรวจแล้ว เขาอ้างว่าเขา

มั่นใจว่าท้องเพราะว่าประจำเดือนไม่มา
หรือว่ามั่นใจเพราะท้องเพราะฉันอยากพูดลอยว่าฉันท้อง
เขาตรวจแล้ว เขาบอกเขาไปตรวจมาแล้วเขาอ้างว่าเขาไปตรวจมาแล้ว เขาตรวจแล้ว

แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้ทุกคนก็เลยรอดูอยู่ว่ามะนาวจะเอาใบออกมาโชว์เมื่อไหร่
ถูกไหมฮะไม่ได้ต่างอะไรจากน้องมิ้ง ไม่ได้ต่างอะไรกันนะฮะ น้องมิ้งไม่ต่าง
แต่ทีนี้ในมุมกลับกันเนี่ยก็ต้องไปดูด้วยว่าไอ้เจ้าแชทที่มีการพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นแชทของวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร

ซึ่งเจ้าตัวออกยอมรับว่าเป็นเป็นแชทของจริงป่ะพี่หนุ่มหรือมีคน

คือเรื่องนี้ถ้าสมมุติตลกสรุปง่ายคือ

ก็มันกลายเป็นผู้หญิงสองคนตีกันถูกต้องไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอดูมะนาวออกมาพูดก่อนว่า
สรุปแล้วแชทอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ถ้าออกมาเป็นเดือนอื่นนะฮะ
ก่อนที่เขาจะคบกันก็แสดงว่าอันนี้เขาพูดถึงไหม

แต่ถ้าเป็นการพูดคุยกันในเดือนเมษา
หรือว่าหลังจากเมษาก็เป็นเรื่องของพาคิน
โอ้โหแสดงว่าก่อนหน้านี้นางก็คบคนอื่นอยู่ด้วยเหมือนกัน

คนเรานี่นะพอมีแค่มดลูกนี่ก็เรียกสิทธิ์เรียกเสียงอยู่ได้ตลอดเวลา
ใช่ไหมแค่นี้เองเหรอ

เรื่องนี้ เรื่องนี้คือยังไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง อยากได้ผู้ชายคืนไง
อย่าเพิ่งไปสรุปเขาว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ยืมเงินกันห้าร้อยบาทแล้วก็เออรักเอยเตย
ฉันไม่เคยกลัวนะโลกสวยฉันไม่กลัวฉันก็เอาแต่ความเป็นจริงดีกว่า

นี่เอาเรื่องนี้ดีกว่าซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว

ถ้าอยากรวยนะเหมือนคนพวกนี้เนี่ยนะ
ก็ให้ขยันทำงานนะฮะ
ก็ได้มีการจัดลำดับห้าอันดับกันเลยเนี่ยนะ
สำหรับคนดังที่ทำเงินได้สูงสุดเลยประจำปี สองพัน
เริ่มอันดับที่หนึ่งเลยนะนั่นก็คือ
คือคนนี้นะก็เป็นยอดนักมวยโลกนะ
ชาวอเมริกันนะที่ทำเงินได้ถึง สองร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือ เก้าพันสี่ร้อย ล้านบาท
จากการที่เขาขึ้นชกกับนายคอนเนอร์แมคเกรเกอร์
เพียงแค่ไฟล์ทเดียวนะทำเงินได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือ เก้าพัน ล้าน
จะบ้าเหรอ ไฟเดียวนะได้ เก้าพัน ล้านบาท โอ้ my god ไปชกนี่เห็นกำลังชกมวยอยู่ใช่ปะเราอะ ไฟละ รวยมาก
เอาสิไป จะได้อย่าง ขนาดนี้ โอ้โห โลกแตกโลกแตก ไม่ทัน เหรอ ชก ไฟหนึ่งโอตายแล้วเป็นฉันฉันก็ยอมชกนะเธอเนาะ มีเครื่องบินส่วนตัวมีอะไรเลย นะโอ้โหรวยมากรวยมากรวยมาก
พอรูปหล่อเป็นนักแสดงฮอลลีวูดนะฮะจะมีเป็นสามีของก็มีเมียแล้วนะมีลูกแล้วด้วยนะ
เจ้าของรางวัลออสการ์นะทำรายได้ถึง สองร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวประมาณ เจ็ดพัน เก้า ร้อย ล้านบาท โอ้คุณพระคุณเจ้า เจ็ดพันกว่า ล้าน
สวยนะ สวยนะ แครี่ไคลี่ ใช่อันนี้มีขายนะอยู่ในอะไรนะไอ้ร้านอะไรที่รวมไม่ใช่ร้านที่รวมรวมเครื่องสำอางกันแล้ว เออ อะไรอะ
เซฟอร่านะโดยเธอนี้นะมีรายได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่า ห้าพัน กว่าล้าน ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท
เข้าใจไหมเขาก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาคนก็จะติดกันงอมแงมเพราะว่า
เจเวนเจเวนจอห์นสันนะคนนี้เนี่ยเป็นยอดนักมวยปล้ำนะ
ในตำนานเลยทีเดียวแล้วก็เป็นนักแสดงเจ้าของผลงานชื่อดังมากมายนะทำรายได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว สี่พัน ล้านบาท
เราจะทำได้ถึงขนาดไหนเราอยู่เมืองไทยเราจะต้องแสดงหรือว่าอ่านข่าวคอโป่งเส้นเลือดทะลักออกมาขนาดนี้
ถึงจะได้สี่พันล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย
ช่วงหน้าเขามีการเชียร์กันบอกว่าให้เกรทวรินทรเนี่ยจีบแมทพิรณี

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้

อีกแล้ว ยัง ไม่ทันเปิดตัวอีก แล้ว
ฟันขาวขาวเย็นยาวนาน

ก็ลุ้นกันอยากที่จะให้เกรสวรินทรเนี่ยนะ

แมทนี่ก็คือแมทพีรณีนะคะคือคนนี้แหละ

แล้วก็เห็นว่าแมทนี่นะคะเขาก็เรียกว่า
เขาเหมือนกับมีปัญหาก่อนอันนี้ใช่ป่ะ

แล้วเขาก็ไปประกาศหาคู่

ดังนั้นตอนนี้แมทพิรณีก็เลยโสด
ถูกป่ะนะตอนพ่อ

ก็มาเชียร์กันสุดฤทธิสุดเดชเลยนะคะ
เราก็เลยไปถามว่าคนที่เขาเชียร์ให้เราไปช่วยดามใจเนี่ย

เกรสเขาก็ตอบบอกว่าจริงหรือเปล่า

ก็คือว่าผมก็ได้ยินข่าวเรื่องแมทสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
แค่ว่าไม่ได้เข้าไปอ่านหรือว่าอะไรสักเท่าไหร่หรอก
แต่ว่าตอนที่ทราบว่าแมทมีการให้สัมภาษณ์แบบนั้นเนี่ยนะฮะ
ตัวผมเองเนี่ยก็ส่งข้อความไปให้กำลังใจน้องเขานะฮะ
แต่ว่าบอกตรงนะคะว่าระยะหลังเนี่ยนะคะ
ผมกับน้องเขาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้คุยอะไรรายละเอียดอะไรกันสักเท่าไหร่หรอก
แต่ว่าก็แค่ผมมองว่าจากที่สังเกตนะ
เขาก็คงยังจะแข็งแรงแล้วก็สดใสเหมือนเดิม
ก็เลยต้องถามต่อไปเลยนะฮะว่าตอนที่เขาส่งข้อความให้กำลังใจเนี่ยนะ
ตอนที่เราส่งข้อความให้กำลังใจเนี่ยเขาได้ตอบกลับมาบ้างไหม อืม
ก็ตามที่เขาให้สัมภาษณ์เลยนะครับก็คือว่าไม่ได้ไปถามรายละเอียดอะไรเขามากนะครับ
เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็คงพูดไปหมดแล้วแหละนะ
ส่วนผมก็แค่แบบว่าเห็นผ่านแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นยังไงก็พอแล้ว
ก็ไม่ได้มองว่าจำเป็นจะต้องเป็นแบบไปถามเรื่องเล่ารายละเอียดนู่นนี่นั่น
มันวุ่นวายก็ขอแค่ให้เขาสู้เท่านั้นเองนี่นะฮะ
ตอนนี้เนี่ยก็ลุ้นกันไปเรื่อยจะไปจีบน้องเนิ้งเขาไหม
แหมนู่นนี่นั่นต่างเกรทมันก็บอกขอบคุณครับแหมผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
อันนี้ก็เป็นแบบว่าการเชียร์กันไปนู่นนี่นั่นต่างนานา
เขาไม่หรอกเขามีแฟนแล้วเกรสอะ
เออเขามีแฟนนอกวงการเหมือนนั้นสัมภาษณ์แล้วด้วย
แล้วเขาก็ยอมรับแล้วด้วยว่าเขามีเป็นคลินิกความงาม
ถูกรู้กันอยู่แล้วเป็นหมอ หมอไงเออ

เชิญครับคุณพระดำฮะเรื่องนี้ต้องรู้จากปากคุณเท่านั้น

คือคุณติ๊กบิ๊กบาเทอร์นี่แหละอย่างที่ตกมาเป็นข่าวกับคุณสอนรามว่าสรุปแล้ว
แฟนสอนรามเนี่ยคือน้ำฝนหรือติ๊ก
เพราะว่าบางคนบอกว่าติ๊กน้ำฝน

ล่าสุดนางถึงขนาดออกมาไลฟ์
ไม่ใช่ออกมาไลฟ์แถลงข่าวเป็นแฟนสอนราม

ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยแหละติ๊กเนี่ย
บางคนไปปวนด่าว่าเป็นกะ

คนสำคัญก็พาเสียงเข้ามาในกล้อง

เวลาเนี่ยถ้าเขาถึงสถานการณ์ที่พี่เขาต้องพูดพี่หนูต้องพูดหนูเชื่อว่าพี่เขาต้องพูดนะคะหนูมั่นใจ หนูขอบคุณนะพี่ๆทุกคนจริงๆที่เมตตาหนูนะ จริง ถั่วต้ม ผมก็ขอบคุณ
ผมอะขอบคุณไม่บอกอะผมขอบคุณ เฮ้ยอันนี้มันอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวหนู พี่ก็ไลฟ์ของพี่แล้วก็บอก เปล่าผมแค่ฝากคุณ

ผมไม่ได้ขอบคุณคุณ เปล่า แฟนคลับ คุณมันนี่แฟนคลับพี่ไม่ใช่แฟนคลับ หนู

ไม่ใช่มีเสียงเสียงสอนรามบอกว่าถั่วต้มถั่วต้มอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ

หนูยอมรับว่าหนูไปตักบาทกับหนุ่มสอนรามจริง
หนูรักตัวเองแล้วก็รักทุกคนที่รักหนูนะคะ
เอาแต่สิ่งดีเพราะมันเป็นการทำบุญ

นักข่าวทุกคนเขียนข่าวหนูดีมาก

หนูใช้ประสบการณ์สอนตัวเองว่าอะไรที่ควรทำ

เขาบอกว่ากะหรี่กับกะเทยเป็นได้เลยไม่ต้องรอ
คุณลิลลี่บอก

ก็เลยนางบอกอย่ามาดูถูกคน
อย่าแบบว่าอย่ามาตัดสินใจคนอย่างนั้นให้เกียรติคนบ้าง

หนูก็พร้อมจะเกลียนกลับอย่ามาดูถูกกันอย่ามามโน

ก็นั่นแหละสักพักนึงแค่พูดถึงตรงนี้ปุ๊บ
เสียงหนุ่มสอนรามก็แทรกขึ้นมาไง

ก็เหมือนกับว่าหยอกล้อกัน

ต้มก็คือถูกต้องคือถั่วต้ม

เขาบอกว่าผู้ชายเพิ่งตื่นฝ่ายชายเพิ่งตื่นอะไรอย่างนี้

พร้อมกับหยอดมุกหวานมอบนมตามหมีอะไรอย่างนี้

สอนรามครับสอนรามมีมุกเดียวเหรอฮะ

เห็นมันส่งแต่เรื่องนมใบฉลากนมตาหมีเนี่ยเรื่อย

แล้วก็มีหลุดพูดกันว่าพี่หนุ่มมีพุงว่ะ

ฝ่ายฉันบอกว่าคุณไปพูดชื่อเขาได้ไง

ก็แบบเล่นกันไปเล่นกันมาอย่างนี้

คือก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเองนะใช่ไหมแองจี้

หนูรักพี่นะเออหนูขอโทษ
ค่ประมาณสองวันสามวันอ้าวคนนี้เป็นแฟนแล้วเหรอ
จับโป๊ให้เราอ่านที่บอกว่ามีคนไปเห็นว่าตักบาทแถวลาดพร้าวอะ เขาก็ เออ ใช่ไงเพราะว่าพระรูปเดียวกัน ก็คอนโดนางอยู่ลาดพร้าวไง เออ

ไปด้วยกันแล้วแล้วแล้วที่ที่ก่อนหน้านี้หลอกเขา
หมายถึง ก่อนหน้านี้ผู้หญิงก่อนหน้านี้หลอกเขาเหรอ?
ไม่รู้ อันนั้นเราไม่รู้เลย ไม่รู้ไม่รู้งงงงงง
อันนั้นไม่รู้อันนั้นไม่รู้เพราะว่าเพราะว่ามันก็มีข่าวตอนแรกเนี่ย
สอนรามคบกับน้ำฝนถูกไหมฮะแล้วเพราะว่ามันก็มีการจับผิดกัน
น้ำฝนไปใส่เสื้อของสอนรามนะฮะแล้วก็อยู่ในห้องสอนราม
พอหลังจากนั้นเองเนี่ยก็มี แชทหลุดออกมาหรือว่ามีเรื่องรูปหลุดออกมาว่า
ตัวน้ำฝนเองขอโทษสอนรามถูกไหมฮะยังไม่ทันจะมีการสอนรามกลับไปคืนดีด้วยเลย
ปรากฏสอนรามมามีคบกับคนนี้แล้ว ก็เลยไม่รู้อะไรกันเกิดขึ้น
คนก่อนหน้านี้ที่ก็มีลูกติดมาหลอกเหรอไม่ใช่เขาเลิกกันไปแล้วอันนั้นน่ะ
เขาเลิกกันไปแล้ว เขาอยู่กับนิโครเขาคบกับนิโครตอนนั้น
เขาก็เลิกกันไป เขาก็เลิกกัน ไม่ได้หลอก ก็หมายถึงว่าหลอกเหรอ
เขาก็คบกันนานนะ เขาคบกันนาน เขาก็คบกันสักพักนึงอะฮะ แล้วก็เลิกกันไป
เคฮะจบเข้าใจแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าดูตูมตาม
ทุกวันนี้มันหล่อจริงพี่หนุ่มแต่ก็หล่อขึ้นมันหล่อจริง
แล้วแบบหล่อแบบไม่ต้องศัลยกรรมด้วยเดี๋ยวดู อะเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพิร์ทใหม่จัดการ
สิ่งสกระปกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ
ความเป็นพระเอกออร่ามันออกจริงๆ ตูมตามดูมันหล่อจริงๆ ฮะ

ไม่เคยแตะต้องเลยไม่เคยไปเรียนเต้นที่เกาหลีด้วยไม่เคยใช่
โอเคนะครับเอาลาไปก่อนพรุ่งนี้วันหยุดเนอะ

ก็เรียกได้ว่าหยุดไปจนถึงวันจันทร์กันเลยทีเดียว
แต่วันจันทร์เรากลับมานะ โอเคนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เรากลับมา เรามี สวัสดีค่ะ